ได้เวลาของสีสันไทยรัฐเจาะประเด็นแล้วนะครับ
คืนนี้เรามีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากไปติดตามพร้อมกันเลยครับ ไม่รู้ไปกินเผ็ดมาหรือต้องการแก้เคล็ดเสริมดวงอะไรหรือเปล่า เจ้าเหมียวน้อยจึงได้มานั่งแลบลิ้นแบบนี้ หรือว่ามันเย็นดี พี่จะได้ลองดูบ้าง
ตัวไหนมาคึกจังคึกจริง ถ้าชอบเล่นน้ำแบบนี้ สงกรานต์เมืองไทย เมษาปีหน้าเจอกัน
คลิปนี้ ท่านชายใจกล้าออกไอเดีย เฉียบตบตาคนที่ บ้าน ผม ก็รู้เหมือนว่า มัน มัน ดี เออ
ด้วยอุปกรณ์ประกอบฉากเล็กน้อย เนียนแค่ไหนไปชมกัน
ปิดท้ายด้วยคลิปแม่เนื้ออ่อนที่ไม่อ่อนแค่เนื้อ
กระดูกทุกชิ้นก็อ่อนเห็นแล้วยอมเลยครับ